ในวันนี้ตำรวจแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการบังคับใช้กฎหมาย

ก็ได้มีการประชุมหารือเพื่อจะกำหนดแผนการเข้าจับ
แต่ว่าสุดท้ายก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้นะครับ

แต่ว่าทุกอย่างต้องอยู่ในขั้นตอนของกฎหมาย
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ หลังการประชุมหารือร่วมสิบฝ่ายในการปฏิบัติการบุกเข้าจับกุมตัวพระเทพยานมหามุนีหรือพระธรรมชโยผู้ต้องหาตามหมายจับของกรมสอบสวน
คดีพิเศษและตำรวจนานกว่า สาม ชั่วโมง พลตำรวจเอกศิวรารังสีพามนกุล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้เปิดเผยว่าที่ประชุมในวันนี้ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้
ว่าปฏิบัติการในครั้งนี้จะเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่

ทุกฝ่ายได้ประเมินความพร้อมในปฏิบัติการ
ที่จะเกิดขึ้นในเวลาอันใกล้นี้
เขาก็ขอทราบว่าแต่ละแต่ละหน่วยของตำรวจ

มันพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์มาตั้งนานแล้วครับ
จะเอาแบบว่ามวยวัดหรือว่ามวยสากลแค่นั้นแหละครับ

รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังยืนยันว่า

ไม่มีความจำเป็นต้องใช้กำลังทหารตามมาตรา สี่สิบสี่ ในการปฏิบัติ
เพราะที่ผ่านมาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้น
ได้สั่งการให้ตำรวจเตรียมกำลังไว้อย่างเต็มที่
และหากครั้งนี้ยังมีลูกศิษย์มานั่งขัดขวางเหมือนครั้งที่ผ่านมา
ตำรวจจำเป็นต้องดำเนินคดีกับผู้ขัดขวางทุกราย ลูกศิษย์ลูกหานะฮะของธรรมชโยใช่ไหมฮะ ครับ ก็ให้อยู่ภายใต้กฎหมายและระเบียบครับ เพราะว่าตำรวจบังคับใช้กฎหมายร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ ครั้งที่แล้วมีแต่หมายดีเอสไอนะครั้งนี้มีหมายตำรวจด้วย
การประชุมในครั้งนี้ไม่เปิดเผยถึงการขอหมายค้น
เพื่อเข้าจับกลุ่มตัวพระธรรมชโย
แต่ที่ประชุมโยนให้กรมสอบสวนคดีพิเศษไปตัดสินใจ
ว่าจะเลือกแผนปฏิบัติการในรูปแบบใด
ทำให้สังคมตั้งข้อสังเกตถึงการทำงานที่ล่าช้า

ต้องเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย

ก็เป็นสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง
เรา พูดเสมอว่า
การเข้าไปแล้วเนี่ยมันเป็นประเด็นหรือเกิดการกระทบกระทั่งกันเนี่ยเราก็พยายามทำให้วิธีการเข้าไปเนี่ยโดยรอบคอบ
รัดกุมที่สุดครับ ก็อยากให้ทางลูกศิษย์เนี่ย
นำท่านออกมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมครับ

สุดท้ายยังไม่ได้ข้อสรุปถึงการเข้าจับกลุ่ม
แต่ทุกฝ่ายกำลังวางแผนอย่างรัฐกลุ่ม
เพื่อไม่ให้คว้าน้ำเหลวเหมือนครั้งที่ผ่านมา
ซึ่งทุกอย่างต้องเกิดขึ้นภายใต้กรอบของกฎหมาย
และพระธรรมชโยต้องถูกดำเนินคดีไม่มีข้อยกเว้น
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน